ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยน้องมิ้นท์พรธิวากันหน่อยดีกว่านะคะ
ล่าสุดน้องบอกว่าขอเป็นสะพานบุญเลยสร้างกุฏิสงกุฏิชี
ที่มาที่ไปเนี่ยในการเป็นสะพานบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้น้องมินเล่าให้ฟังว่าเดินทางไปที่เอ่อเคยไปทำบุญที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วก็ไปสังเกตว่าเอ๊ะกุฏิของพระสงฆ์นี่นะ
ของแม่ชีเนี่ยมันไม่พอนะก็เลยชวนเพื่อนๆในวงการเนี่ยรวมไปถึงแฟนคลับค่ะมาร่วมบุญถวายปัจจัยในครั้งนี้ค่ะ
โดยจะปิดรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะซึ่งวันที่ปิดรับแล้วก็นำปัจจัยไปถวายเนี่ย
น้องเองก็ตั้งใจจะบวชชีพรามเป็นเวลาสามวันด้วยคุณ
มิ้นบอกว่าตอนนี้เข้าสู่วงการมูเตลูเต็มตัวไปแล้วด้วยนะ
ทำบุญแล้วก็มูไปด้วยใครที่ติดตามไอจีของน้องนี่นะ
น่าจะได้เห็นกันอยู่เหมือนกันว่าเดินทางไปทำบุญที่นั่นที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แล้วก็น้องบอกว่าตั้งแต่เชื่อมาเนี่ยนะความเชื่อพอใส่ความเชื่อนี้เข้ามา
น้องบอกชีวิตดีขึ้น ละครสายเปรย์ที่เพิ่งจบไปก็เรตติ้งดีด้วยค่ะ
และน้องเองก็เพิ่งได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงดีเด่นจากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ฟังเสียงคนสวยคนนี้กันหน่อยจ้า
ส่วนตัวหนูชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่แต่ว่ายังไม่เคยที่แบบเป็นสะพานบุญใหญ่แบบ
ใช่ค่ะก็ครั้งนี้มีโอกาสดีก็เลยแบบอยากจะแบบให้ทุกคนได้มาร่วมบุญกันค่ะ
ปกติก็ จะจะเห็นบ่อยนะถ้าใครติดตามไอจีก็จะแบบไปมูนู้นไปมูนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเหมือนกันค่ะ
ใช่ดีขึ้นค่ะแล้วตอนนี้ก็ละครเพิ่งจบไปค่ะ
ไปแอบอ่านคอมเมนต์แฟนๆก็แบบให้กำลังใจเยอะมากแล้วก็ชื่นชมในผลงานค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องเขาเปลี่ยนชื่อมาคุณผู้ชมแล้วเขาเพิ่มความปังไง
ก่อนหน้าชื่อบารามิตาเปลี่ยนมาเป็นพรที่วา
คราวนี้ก็จรัสแสงสุขใสไปเลยจ้า
ผู้ชมนอกจากเรื่องสายมูย้าย
มาที่เรื่องสายเต้นสายติ๊กต๊อกกันบ้างดีกว่านี่

เพราะฉะนั้นเรื่องการเต้นเนี่ยยกให้เธอเหมือนกัน
ก็สะกิดเพื่อนนางเอกสุดซีในกองนี่แหละ

แล้วก็แอบเมาส์ความน่ารักของเพื่อนสาวมาฝากกันด้วยจ้า

เฮ้ยมองหน้ากันก็คือรู้เลยว่า
อีกคลิปไหมอีกคลิปไหมอะไรอย่างนี้
แล้วก็คือครั้งนี้ที่เป็นการมาร่วมงานกับน้องปูเป้ครั้งแรก
เป็นสายโกโก้เหมือนกันค่ะในกอง กิจกรรมยามว่างของคนสวยสมัยนี้เขาก็ถ่าย ติ๊กต็อก กันทั้งนั้นแหละเนาะ ใช่เราไม่สวยหรอเราไม่เห็นถ่ายกันเลย คือเราเต้นไม่ได้อย่างเขาอะ